เขาบอกว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมมาสั่งยำอุ้ยสั่งซะเยอะแยะคงจะเตรียมตังค์มาเยอะมากอะค่ะ

นี่นี่มาละมาละยำมาเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟเป็นถาด
คุณดูนะอุ้ยมากันกี่ คน เนี่ย โอ้โหหนึ่ง สอง

เนี่ยคุณแล้วรู้ไหมเขาก็เลยบอกนี่แหละรุมยำรุมโต๊ะกันเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านยำที่ตำบลทรัพย์สมอทอดที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เขาโพสต์คลิปกลุ่มเด็กชายหญิงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นฟันน้ำนมเก้าคนคุณ
รวมเงินกันมาแหมดูเหมือนจะได้เยอะได้มาหนึ่งร้อยมาสั่งยำทะเล
ปกติพี่ที่ร้านบอกเอาจริงนะยำทะเลอะ
เนี่ยของมันขึ้นต้องขายร้อยห้าสิบแต่น้องมาร้อยหนึ่งพี่ก็จัดให้
แต่แหมพี่เขาบอกว่าตอนน้องมาเนี่ยแคปชั่นพี่เขาบอกว่าอะไรมา
หนึ่งร้อยน้องบอกเอาเยอะๆแถมเอาแซลมอนอีกแหม่เจ้าของร้านบอกแทบสลบ
วัยรุ่นบุกมาแต่เช้าประเดิมโต๊ะแรกได้เลิศมาก
ฉันร้องไห้เลยฮ่าฮ่าแฮชแท็กอุตส่าห์รวมตังค์กันมา
ดูคลิปแล้วคุณผู้ชมจะต้องมีความสงสัยอย่างหนึ่ง
เขาบอกแบบนี้ว่ามีน้องคนนึงค่ะใส่เสื้อสีเขียว

มีการแยกตัวออกไปนั่งคนเดียว
เดี๋ยวลองดูกันหน่อยก็แล้วกันเพราะมันมีอีกคลิปหนึ่ง

โถโถโถเอ็นดู

ก็ดูดิตัวเองตัวเล็กสุดเลย
แล้ววิ่งมาตรงหัวโต๊ะยำมาเสิร์ฟตรงกลางโต๊ะอะ

คุณไม่ใช่แค่ไม่ถึงช้อนไม่เหลือแล้วอะ

เดียวทำมิวสิกโอ้โหเนี่ยแล้วมีจังหวะที่เจ้าของร้านเล่าแบบนี้นะ
นั่งอยู่พักนึงค่ะคือเพื่อนก็เห็นแล้วแหละเอ้าเฮ้ยเรียกมากิน
ไม่กินนะงอนแล้วจะเดินออกจากร้านพี่เจ้าของร้านบอกกลับมากลับมา
เอ้าเดี๋ยวทำให้กิน เออ พี่เจ้าของร้านชื่อคุณชลิตาพิลาศนะคะ
เนี่ยก็เป็นคนโพสต์แล้วค่ะเขาก็บอกกลุ่มกลุ่มเด็กนี้เป็นเด็กในหมู่บ้าน
บางคนก็เป็นลูกเป็นหลานกันคนรู้จักกันนี่แหละ
ชอบรวมเงินกันมาสั่งยำแบบนี้แต่เวลาสั่งเนี่ยแหม
ให้เงินมาร้อยหนึ่งแต่ขอเยอะตลอดล่าสุดเขาบอกว่ามีพี่สาวใจดีคนนึงค่ะ
เห็นคลิปแล้วเอ็นดูเด็กติดต่อมาขอเลี้ยงยำเด็ก
โอนเงินมาให้ห้าร้อยแล้วค่ะ